ระยองกันบ้างตามสองสามีภรรยาคู่นี้
ไปซื้อกาแฟร้านเขาเขาบอกว่าอร่อยเด็ดที่ระยองครับ
นี่เลย ใช่ไหม ร้านเก๋จัง
โอ้มาแบบนี้น่าสนใจน่าสนใจ
เขาขายอยู่แถวอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองฮะ
เป็นรถขายกาแฟโบราณส้มสะดุดตาจริงเลยเชียว จ้า
แต่งได้แหวกแนวและสวยงาม
ขับมาแถวบ้านหน้าปากซอย โบกมือเรียกเลยกาแฟ
กาแฟโบราณนะครับคุณผู้ชมครับและยังมีอีกมากมายหลายเมนูไปเลือกสรรกัน
ไปถามเจ้าของก็คือคุณสุการดาสุขยวงอายุสี่สิบสี่ปี
บอกว่าตัวเธอเคยทำงานร้านกาแฟชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
โควิด มันทำพิษตกงานไง เออ
ก็เลยปรึกษากับแฟนเอาไงดีเธอก็เลยนำเงินก้อนสุดท้ายมาซื้อรถสามล้อ
ดัดแปลงเป็นรถขายกาแฟช่วยกันตกแต่งนี่ทำเองนะเนี่ย
ป้ายเนี่ยไอ้ที่บอกว่ารถโบราณเนี่ย
เนี่ยก็ทำเองเขียนเองนักเลงพอ แล้วเขาบอกว่าไปซื้อเขียงจากร้านยี่สิบบาท ดี
ดัดแปลงเหมือนสติ๊กเกอร์แล้วก็เขียนข้อความลงไป
คุณสุนทรรอดหลำอายุสี่สิบสามบอกว่าเดิมทีบ้านเขาขายกาแฟโบราณอยู่แล้ว
แล้วแฟนเนี่ยก็มีประสบการณ์จากการทำงานที่ร้านกาแฟชื่อดังไง
ตัดสินใจมาช่วยกันขายกาแฟโบราณและกาแฟสด
ตัวเขาคุณผู้ชายบอกผมเนี่ยแมนแฟร์เป็นคนขับ
ขับตะเวนไปเรื่อยแล้วช่วยเมียช่วยแฟนเนี่ยตักน้ำแข็ง
ส่วนคุณสุการดาสงสัยเกิดปีชง

ก็เนี่ยฮะคนหนึ่งชงคนหนึ่งขับแล้วก็คอยเติมน้ำแข็งให้

เรียกได้ว่าทั้งสองคนสองสามีภรรยาช่วยกันค้าขายเป็นอย่างดี
มีโอกาสลองไปแวะซื้อแล้วก็ไปอุดหนุนกันได้
เขาจะขายอยู่แถวอำเภอบ้านฉางจังหวัด

ชื่อร้านรสโบราณที่จังหวัด
ระยอง ที่ เออ

แล้วแต่ใครเจออะไรก็สั่งไปตามชอบได้เลยนะคะ